ส่วน big surprise วันนี้ที่คนเฝ้ารอคอยกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ
ว่าตกลงทนายอนัญชัยจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไร
ระหว่างทางก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องว่า
จะมีห้องต้งห้องเต้แม่ทัพเหมือง้างเกาทันแล้ว
จนล่าสุดนี่ นึกว่าดูสามก๊ก
Super big surprise อุ้ยไม่ทันอะขออันเมื่อกี้ก่อนได้ไหมอยากอ่านอันเมื่อกี้

Super big surprise เด็ดดอกไม้ให้ดาวสะเทือน

อะในที่สุด ทนายอนัญชัยก็บอกว่า
ไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับบิ๊กโจ๊กหรอกไอ้บิ๊กเซอร์ไพรส์เนี่ย
ขอชี้แจงทีละประเด็นเพราะว่าเมื่อต้นสัปดาห์บิ๊กโจ๊กออกมาแถลงบอกว่า
ผมไม่เคยเซ็นแต่งตั้งให้ทนายอนัญชัยเป็นทนายความ
ทนายอนัญชัยบอกว่าเอาเอาประเด็นนี้ก่อนละกัน
คือตอนที่บิ๊กโจ๊กติดต่อมาให้เป็นทนายเนี่ยเป็นการบอกกล่าวด้วยวาจา
ถึงแม้ยังไม่แต่งตั้งแต่ก็ถือว่าเป็นทนายความแล้วไม่จำเป็นต้องแต่งตั้ง
แล้วก็มีอันนี้ทนายอนัญชัยพูดนะคะมีทนายออกมาพูดทำนองว่า
ตัวทนายอนัญชัยเนี่ยได้ค่าทนายความสิบล้านได้มาห้าล้านแล้ว
ผมยืนยันตรงนี้เลยผมยังไม่ได้สักบาทอย่าเพิ่งไปมโน
และตอนนี้ผมก็ไม่ใช่ทนายของบิ๊กโจ๊กแล้วด้วย ส่วนเรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์
ตอนนี้ฮ่องเต้เปลี่ยนแล้ว ฮ่องเต้ไม่ใช่บิ๊กโจ๊กอีกต่อไป
แต่ห้องเต้ตัวจริงจะมาตอบอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
เป็นผู้ใหญ่ที่เห็นแล้วจะตกใจเป็น double big surprise
เป็นเรื่องเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวบนบ่า
ไม่มีการสั่งถอยเหมือนบิ๊กโจ๊กด้วย จะทำให้วงการตำรวจบริสุทธิ์ยุติธรรมขึ้น
ซึ่งทนายอนันต์ชัยให้สัมภาษณ์ไว้ตอนเช้าว่าเดี๋ยว สิบเอ็ดโมงครึ่งฮ่องเต้มาแน่นอน
ส่วนประเด็นเรื่องตำรวจทั้งแปดนายที่เป็นคนสนิทบิ๊กโจ๊ก
ที่ทนายอนัญชัยว่าความให้ที่ว่าเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์เนี่ย
ก็ยังคงเป็นทนายความให้อยู่ยกเว้นบางคนที่มีทนายส่วนตัว
ไม่ผิดโผล่หลายคนคาดการณ์เอาไว้แล้ว
ป๊าเสรี หรือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
มาปปชนะคะมายื่นหนังสือ
เอาผิดคุณเศรษฐาทวีสินคือร้องเรียนนายกอะค่ะ
หนังสือร้องเรียนนายกและข้าราชการตำรวจสิบนาย
เกี่ยวกับประเด็นการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสี่
มาที่ปปชที่สนามบินน้ำนะคะ
โดยให้ข้อมูลบอกว่า พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
ในการเสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อที่ประชุมกตร.
เพราะถ้าพิจารณาตามลำดับอาวุโสความรู้ความสามารถ
ตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด พรบตำรวจแห่งชาติปี หกห้า เนี่ย
อันนี้คือสิ่งที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พูดเอาไว้
เพราะฉะนั้นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มองว่าการกระทำของนายก
มันขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูลและเป็นการแทรกแซงทางการเมืองค่ะ
เพราะถ้าอ้างอิงตามพรบตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ควรจะต้องเป็นพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธ
นอกจากดำเนินคดีกับนายกแล้วเนี่ยนะคะ
จะดำเนินคดีกับกตรด้วยคณะกรรมการอะ

ยกเว้นหนึ่งท่านคือพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์

ทำไมพลตำรวจเอกเอกถึงไม่ยกมือให้กับบิ๊กต่อ

ผมก็มองตามข้อกฎหมายเขาบอกว่า
พบตรเนี่ยให้พิจารณาจากสองส่วนคือ
ดับอาวุโสแล้วก็ความรู้ความสามารถ
ผมก็เลยเลือกเอาตามอีกหนึ่งกฎเกณฑ์ก็คือลำดับอาวุโส
แล้วผมเห็นว่าลำดับอาวุโสมันยังไม่ใช่
ผมก็เลยยกมือไม่เห็นด้วยเท่านั้นเอง
ก็เดี๋ยวรอดูว่าเรื่องนี้จะสะเทือนถึงดาวดวงไหน

ก็ระดับในพลก็เคยมีบ่าหมด

ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูว่าปปชจะว่ายังไงบ้าง
อืมนอกค่ะ